คุณผู้ชมคะพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เสด็จพระราชดำเนินไปยังจังหวัดกระบี่ถึงสามครั้งนะคะ
ครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยสอง ยังคงตราตรึงอยู่ในหัวใจของราษฎรชาวกระบี่ค่ะ
โดยเฉพาะพันจ่าอากาศเอกสุพัฒน์แก้วเก้า
บันเลงบทเพลงสรรเสริมพระบรมีเมื่อครั้งรับเสด็จในหลวงรัชกาลที่เก้า
เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม ปี สองพัน
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
บทเพลงสรรเสริญพระบารมีบันเลงขึ้นอีกครั้ง
หน้าพระอุโบสถหลังเก่าวัดแก้วโกรวาราม พระอารามหลวง อำเภอเมืองกระบี่
ผ่านคลาริเน็ตที่เป่าโดยพันจ่าอากาศเอกสุพัฒน์แก้วเก้าวัย หกสิบสาม ปี
ในบริเวณที่เคยร่วมบันเลงกับวงดุริยางกว่า สามสิบ ชีวิต
เมื่อคราวรับเสด็จสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม ปี สองพัน
เพื่อทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเวียนเทียนเนื่องในวันวิสาขบูชา
แม้เวลาจะผ่านมาแล้ว สี่สิบหก ปี
แต่เขายังจดจำได้ดีเหมือนเพิ่งเคยเกิดขึ้น
โดยเฉพาะพระสุรเสียงที่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ทรงตรัสถามนักดนตรีทุกคนในวงว่า

ตอนนั้นบุคลิกของท่านรูปร่างสูงโปร่ง

ครับบุคลิกการเดินต่างๆนี่หลังตรง หน้าตรง
เดินแล้วอย่างคล่องแคล่วและเดินได้รวดเร็ว
ขับกระฉับกระเฉงคล่องแคล่วปราดเปรียวครับ
ที่ผมเห็นในสายตาผม ท่าน ยัง ร่างกายยังแข็งแรง
พอหลังจากเพลงจบไป พระบาทสมเด็จ
พระเจ้าอยู่หัวก็เดินเข้ามาที่คณะวงดนตรี
ซึ่งนักดนตรีก็ไม่ได้ใส่ชุดโยธวาทิต
เหมือนปัจจุบันใส่ชุดลูกเสือครับ
เลยมาถามท่านถามว่า ลูกเสือที่นี่มีกี่กองหรือไงฐาน

จากนั้นมาท่านก็มองมองเสร็จแล้วท่านก็เดิน
เดินห่างออกไปสักระยะประมาณสักแปดเมตรสิบเมตรประมาณนั้น
ท่านก็ไปทักทายกับพระสงฆ์นิกรก่อน
จากนั้นท่านก็เดินวนกลับมาใหม่
มาถามว่าเหนื่อยไหม
ถามนักดนตรีที่อยู่ในวงครับ
ก็มีรุ่นรุ่นพี่
เขาก็ตอบแบบไม่กล้าตอบ
ใช้ราชาศัพท์ไม่ถูกครับ
เลยก็ ท่านก็ยิ้ม
ยิ้มจากนั้นท่านก็เดินกลับไปเยี่ยมพระสงฆ์นิกรต่อ

เสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมราชดรในจังหวัดกระบี่ถึงสามครั้ง

เมื่อวันที่ สิบสอง และ สิบสาม มีนาคม ปี สองพัน
เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
ไปที่ศาลาว่าการจังหวัดกระบี่หลังเก่า
ซึ่งเป็นน้ำตกที่มีชื่อเสียงของจังหวัด

โดยจุดนี้ทั้งสองพระองค์ได้จารึกพระปรมาภิไธยไว้ด้วย
นอกจากนี้ยังได้เสด็จพระราชดำเนินต่อไปยังอำเภอคลองท่อม

ส่วนครั้งที่สองเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม ปี สองพัน
เสด็จพระราชดำเนินไปที่วัดแก้วโกรวารามพระอารามหลวง
เพื่อบำเพ็ญพระราชกุศลเวียนเทียนวันวิสาขบูชา
และครั้งสุดท้ายเมื่อ สิบเก้า เมษายน ปี สองพัน
เสด็จเยี่ยมราษฎรที่เกาะพีพี
โดยทั้งสามครั้ง ราษฎรในจังหวัดกระบี่ต่างจดจำ
และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้
และมีพระราชปฏิสันธารกับราษฎรอย่างไม่ถือพระองค์
ผมเป็นประชาชนคนหนึ่งของชาวกระบี่
แล้วก็คนหนึ่งของประเทศไทย มีความรู้สึกนะครับ
ถึงพระองค์ท่าน ไม่อยู่แต่เราต้องสร้างความดี
ที่พระองค์ท่านได้ถ่ายทอดแล้วก็ได้ปลูกฝังและก็สร้างสรรค์มา
ทั้งคำสอนทุกวันที่เราได้ยินจากในสถานีวิทยุ
จากโทรทัศน์หรือคำสอน
ที่ท่านได้ให้ไว้ใน เวลารับปริญญาทุกๆปีของมหาลัยครับ
ซึ่งคำสอนเหล่านี้ถ้าท่านนำเอามาไตร่ตรองและมาอ่านแล้ววิเคราะห์
ท่านก็สามารถจะได้ความรู้ตรงนี้ครับ
นำไปพัฒนาตัวเองได้เป็นอย่างดี
จังหวัดกระบี่นับว่ามีความสำคัญต่อรัชสมัยของในหลวงรัชกาลที่ เก้า เป็นอย่างมาก
เพราะพระเสวตอดุลยเดชพาหน ช้างเผือกคู่พระบารมีเชือกแรกในรัชกาลของพระองค์

ดังทรงมีพระราชดำรัสเกี่ยวกับเมืองกระบี่ใจความตอนหนึ่งว่า
จังหวัดกระบี่สร้างขึ้นมาโดยประชาชน หวังว่าทุกคนจะช่วยกันต่อไป
และจังหวัดนี้เชื่อว่าเป็นนิมิตดี เพราะช้างเผือกที่ได้รับมาจากจังหวัดนี้
พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
เมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยสอง ณ ศาลากลางจังหวัดกระบี่